คุณผู้ชมฮะช่วงแรกนี้เราไปดูบรรยากาศ
การเลือกซื้อของไหว้กันก่อนนะครับในช่วงของเทศกาลตุดจีน
ซึ่งตามจังหวัดต่างนั้นก็เป็นไปอย่างคึกคัก
อย่างที่สุรินเองมีการประดับโคมสีแดงตามถนนสายสำคัญต่าง

ขณะที่เครื่องเส้นไหว้ทุกชนิดก็ยังคงขายดีนะฮะ
กระดาษเงินกระดาษทองแบบนี้รวมถึงทูบเทียน
แล้วก็เครื่องเส้นไหว้ต่างหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับ

โดยเฉพาะตามร้านค้าในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์
มีชาวไทยเชื้อสายจีนพากันไปเลือกซื้อเครื่องเส้นไหว้กันจำนวนมากครับ
โดยเครื่องเส้นไหว้ทุกชนิดเขาบอกว่าขายดิบขายดี

อกจากนี้นะครับบรรดาร้านค้าทุกแห่งต่างก็หาซื้อโคมแดง
ซึ่งมีรูปเทพเจ้าแห่งโชคลาภ

ตามความเชื่อที่ว่าโคมสีแดงนั้นจะนำพาโชคลาภ
และทำให้การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองครับ
ขณะเดียวกันก็มีการประดับโคมแดงตามถนน
สายสำคัญในเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ด้วยนะครับ
เพื่อส่งเสริมบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนครับ
ไม่ต่างจากที่เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์
กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและชาวไทยเชื้อสายจีน
ออกไปซื้อขนมเทียนขนมเข่ง
เตรียมไว้ไหว้เจ้าและไหว้บรรพบุรุษ

เป็นร้านเก่าแก่นะคะสำหรับร้านนี้

และเป็นร้านขายขนมเทียนขนมเข่งมากที่สุดในตลาดสด
นางขวัญสุภารัฐเจ้าของร้านบอกว่า
ปีนี้ต้นทุนวัตถุดิบหลายอย่างราคาแพงขึ้น

เพราะว่าทางร้านใช้วัตถุดิบคุณภาพดีกว่าร้านอื่น
แต่ละวันต้องทำขนมเทียนขายมากถึง ห้าร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมค่ะ
ไปดูที่จังหวัดตรังกันบ้างนะครับที่ตลาดสดเทศบาลนครตรัง
บรรยากาศในการจับจ่ายตลาดเนื่องในเทศกาลตรุษจีน

โดยมีชาวไทยเชื้อสายจีนออกมาเลือกซื้อผลไม้นานาชนิด
ส้มเขียวหวานแอปเปิ้ลสารี่
รวมถึงเครื่องเส้นไหว้ต่างแล้วก็เสื้อผ้าสีแดง
ซึ่งราคาขายแม่ค้าพ่อค้าเขาบอกว่าไม่ได้ขึ้นนะ

โดยเสื้อผ้าสีแดงได้รับความนิยมในปีนี้
จะเป็นเสื้อที่มีสัญลักษณ์รูปสุนัข
ซึ่งตรงกับปีนักศัตริย์คือปีจอนั่นเองนะครับ
ซึ่งราคาเสื้อยืดสำหรับเด็กจะอยู่ที่ตัวละ แปดสิบ บาท

ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
แต่ว่าสีสันสวยงามแถมสกรีนได้อย่างดีด้วยนะครับ
ก็ส่วนชุดกี่เผานี่เผื่อสาวใส่ไปงานกันนะครับ
ก็จะชุดละ สามร้อยเก้าสิบ บาท
โดยทางเทศบาลนครตรังยังเตรียมจัดงานสืบสารประเพณีตรุษจีน
ในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะครับ

สำหรับงานเทศกาลเกี่ยวกับชาวไทยเชื้อสายจีน
โดยเฉพาะช่วงตรุษจีนแบบนี้นะคะ
ชาวปากน้ำโพซึ่งอยู่ในวัยทำงาน
เขาใช้เวลาในช่วงกลางคืนออกมาจับจ่าย
เลือกซื้อของไหว้เจ้าเป็นจำนวนมาก
เขาไปซื้อกันที่ตลาดสดเทศบาลนครนครสวรรค์
และตลาดสดบ่อนไก่ตำบลปากน้ำโพค่ะ

ก็เลยจะต้องใช้ช่วงเวลากลางคืนมาเลือกซื้อของไหว้เจ้า
ปีนี้สินค้าหลายรายการปรับขึ้นเล็กน้อยนะคะ
เนื้อหมูกิโลกรัมละเก้าสิบบาท
ไก่ต้มตัวละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาท
เป็ดต้มตัวละ สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนผลไม้ชมพู่กิโลกรัมละแปดสิบบาท
ส้มกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
และองุ่นราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นะครับคุณ